ท่านรองคะถามเรื่องวินมอไซค์ที่ที่ทะเลาะกันตรงที่อุดมสุขอะค่ะท่านรอง วันนี้เนี่ยจะมีการ ดูแล เรื่อง จัดการ จัดระเบียบยังไงไหมคะท่านรอง จะจัดระเบียบก็จะสั่งการแล้วสั่งการไปแล้ว ดูดูการสั่งการด่วนๆแล้วสั่งไป สั่งการ
จะจัดระเบียบไหมคะ เพราะว่ามันก็ ก็หลายปีที่ผ่านมาคสชก็ได้จัดการเรื่องนี้อยู่
เดี๋ยวท่านสั่งมาแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้เองนะ